ถ้าถูกลอตเตอรี่ครับแบบนี้
แล้วไม่ได้เงินไม่ถูกซะดีกว่า
มันช้ำใจพี่คนนี้ถูกเลขท้ายสองตัวคุณผู้ชมครับ
ถูกเลขท้ายสองตัวแต่เอาไปขึ้นเงินไม่ได้

เออนี่แหละครับไม่ไม่ถูกซะดีกว่าไหมล่ะถ้างั้น เออมันถูกแล้ว

พี่วันนี้แก้วประโคนอายุสี่สิบเก้าปี
เจ้าของร้านของชำอยู่บ้านกรวดบุรีรำ

ตัวนะครับสองฉบับ
ฉบับละ สองพัน บาทแต่ขึ้นเงินไม่ได้อะ
เพราะเขาขายผ่านออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังไปแล้วนะ

มีการปั๊มตัวหนังสือข้อความว่าสลากฉบับนี้จำหน่ายแล้วแปดสิบบาท
แต่ตอนซื้อกับแม่ค้าที่มาเดินเลขขายนะ
มันมีแผ่นกระดาษสีชมพูเขียนข้อความว่า
ใบสิบสองล้านเย็บทับอยู่ใช่ไหม
นะก็ไม่เอกใจไงไม่เอกใจก็ไม่ได้แกะดูนะครับ
แม่เอาฟังพี่เขาหน่อยฮะ
ต่อไปเราถ้าเราจะซื้อก็เราจะต้องเปิดดูตรงหัวมุมก่อนฝากด้วยนะทุกคนต้องดูตรงหัวมุมให้แน่ใจเราไม่ไม่ไม่รู้เนาะ เห็นเขามาขายก็ซื้อเลย เพราะว่าเราอ้างว่า
เป็นแม่ค้าด้วยกันเนอะเพราะว่าใครช่วยซื้อเราก็ช่วยซื้อพอซื้อแล้วก็มีปัญหากว่าจะรู้ตัวก็ตั้งหลายเดือน พี่วันนียังบอกอีกเธอก็ชอบซื้อลอ
ตเตอรี่นะเก็บไว้งวดหนึ่งหนึ่งฉบับสองฉบับ
ที่ผ่านมาก็ถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวบ้างสามตัวบ้าง

แล้วไหนบอกว่าเก็บได้สองปีไงลอตเตอรี่

ไม่คาดคิดจะมาเจอเรื่องแบบนี้
เสียความรู้สึกนะ
แล้วเรียกร้องให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล